สวัสดีค่ะ รู้ก่อนร้อนหนาวกับดิฉัน ดาวสุภสรา
อากาศสุดสัปดาห์นี้ดูเหมือนไม่เป็นใจต่อการท่องเที่ยวกลางแจ้ง
เพราะว่ามีปัจจัยที่ทำให้เกิดฝนค่อนข้างเยอะ
จนทำให้บางพื้นที่อาจจะเกิดน้ำท่วมได้ค่ะ
ลักษณะอากาศที่เป็นแบบนี้เกิดจากร่องมรสุมที่ยังคงพาดผ่านประเทศไทย

จุดที่พาดผ่านคือพื้นที่ภาคเหนือภาคกลางภาคตะวันออกและภาคอีสาน
นอกจากนี้มีหย่อมฝนเข้ามาเสริมทับ
ในพื้นที่ภาคใต้ทำให้ทั่วไทยฝนยังคงตกหนัก
ก่อนที่ลมหนาวจากประเทศจีนจะพัดลงมาปกคลุมพื้นที่ภาคอีสาน
จะเป็นพื้นที่แรกที่จะได้สัมผัสอากาศเย็นๆช่วงกลางเดือนตุลาคมนี้ค่ะ
เฉลี่ยของฝนวันนี้อยู่ที่ร้อยละสี่สิบถึงแปดสิบของพื้นที่
พื้นที่ริมทะเลจุดที่มีฝนคลื่นอาจจะสูงได้มากกว่าสองเมตรค่ะ
เมื่อมีฝนลงมาแบบนี้ทำให้อากาศค่อนข้างเย็นสบายตลอดทั้งวัน
เฉลี่ยอยู่ที่ ยี่สิบสองถึงสามสิบหก องศาเซลเซียส
กรุงเทพมหานครฝนเยอะค่ะที่ร้อยละเจ็ดสิบของพื้นที่
ช่วงนี้ก่อนออกจากบ้านนะคะอย่าลืมพกอุปกรณ์กันฝนตลอดเวลา
และระวังโรคที่มากับฝนด้วย